มาแต่อีกครอบครัวหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าครอบครัวนี้ขยับนิดหน่อยก็เป็นข่าวขึ้นมาหมดเลย
สำหรับครอบครัววัฒนศิลป์นะคะล่าสุดอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วแหละ
วันเกิดคุณแม่คนสวยแม่ปิ่นเกดมณีค่ะคุณค่ะ
งานนี้ค่ะคุณพ่อสุดหล่ออย่างพ่อเจค่ะ
แล้วก็ลูกชายหนุ่มทั้งสามหนุ่มเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการแบบว่าเซอร์พรงเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดคุณแม่ปิ่นนะคะ
บอกเลยว่างานนี้คุณแม่ออกอาการแฮปปี้มากเวอร์
เพราะว่าป่าเจเนี่ยใจดีใจดีค่ะคุณ
เซ็นเช็คให้แบบหนักเลยแต่ว่ากี่หลักไปซูมดูกันหน่อยเร็ว

ก็พยายามแบบเพ่งดูนับศูนย์อยู่ว่ากี่หลัก

น่ารัก หกหกเจ็ดตัวตามที่เขาบอกเมนในคอมเมนต์ไหมคะ โอเคค่ะ
น่ารักน่ารักตามนั้น

ค่ะก็เพิ่งมีปีนี้
แล้วก็เหมือนกับช่วงนี้เขารู้ว่าปิ่นต้องใช้เงิน
เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาทำงานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ส่วนมากพี่เจเขาจะเป็นคนชอบให้แก๊สเจ็ต
จะให้โทรศัพท์ให้คอมพิวเตอร์ให้อะไรอย่างนี้
แล้วเราก็มีหมดแล้วเขาก็เลยคงนึกว่า
เออตอนนี้ปิ่นน่าจะอยากได้ตังค์
เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายจริงเลยนะพ่อเจนะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลค่ะ
ก่อนหน้านี้กับภาพลูกชายคนกลางของบ้านน้องเจ้าขุน
เขาโพสต์ภาพคู่กับรถหรูในอิริยบทเหมือนกับว่า
กำลังขับรถอยู่เองนะคะนี่แหละค่ะ
งานนี้ก็เป็นประเด็นเลยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันไป
คุณแม่ปิ่นเลยขอออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
ภาพที่ถ่ายเนี่ยนะเป็นการถ่ายกันแบบขำ
จริงแล้วน้องเจ้าขุนยังขับรถไม่ได้เลยค่ะ
วันนั้นเนี่ย เพื่อนพี่เจเขาเอารถมาให้ลอง

เวลาเพื่อนพ่อมาคนไหนแสบเขาก็จะไปเล่นด้วย
ขุนแบบขอขุนแบบโพสต์ถ่ายหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างนี้

ซึ่งยังขับรถไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ
จริงแล้วขุนชอบถ่ายรูปกับรถอยู่แล้ว
ตั้งแต่เด็กแล้วบังเอิญก็มีรูปอยู่
ก็เลยเอามาให้ดูว่าแต่ละช่วงของอายุว่าเจ้าขุนว่าเป็นอย่างนี้
จะถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่ถึงขั้นอึดอัด
เพราะว่าเราก็ทำตัวธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วอะไรที่เราไม่ได้ทำผิดมันก็ไม่เป็นไรก็อธิบายกันไป

คืออะไรที่ไม่ได้ทำผิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอธิบายกันไปคือจริง
จริงก็แค่อยากจะมาเปรียบเทียบตอนเด็ก
แล้วก็ตอนโตขึ้นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นพัฒนาการของเจ้าขุนมากขึ้น